นี้ก็หล่อเหมือนกันนะคะสำหรับเจเจกฤษณภูมิ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าหนุ่มเจเจเนี่ยเขาเคยฟอร์มทีมทำวงมาก่อน
นี้นะคะคุณผู้ชมความฝันก็คือไปไม่ถึงฝันจริง
มันจะแตกต่างตรงที่ว่าก่อนหน้านี้เราจะได้ทำงานเป็นกลุ่มใช่ไหมครับ อ่า
เป็นกรุ๊ปอะมันก็จะมีการแบบเหมือนการตัดสินใจแต่ละอย่างมันต้องแบบมาหาตรงกลาง
แต่ว่านี่คือพอเป็นเพลงเดี่ยวเราสามารถใส่ input ทุกอย่างที่เราต้องการได้เต็มที่
เขียนเพลง เอ่ออัดเพลงแก้เพลงถ่าย key art ถ่ายหนังสั้น ดู บทหนังสั้นทุกอย่างครับ ค่ะ อืมค่ะนี่รอชมซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเจเจได้เลยนะคะ คราวนี้บินเดี่ยวมาเป็นศิลปินเดี่ยวด้วยนะ